มาดูเหตุการณ์แปลกประหลาดกันบ้างนะครับ

เพราะว่ามีเด็กผู้หญิงวัยสิบสี่ปีกรีดร้องลั่นบ้านเลย
ทางพ่อทางแม่ทางครอบครัวเชื่อว่าถูกผีสิงนะครับ
และทีนี้ก็ไปเชิญหมอดูมา
หมอดูก็ทักเหมือนกันว่าถูกสัมภเวสีเข้าสิงต้องมีการแก้ฮะและดัง นั้นคุณผู้ชมไปดูคลิป ค่ะ

นาทีเราตัดบางส่วนมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ นี่แหละครับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีกรีดร้องโหยหวนชวนขนลุกเลยนะฮะ
ถูกแชร์กันไปอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียล
โดยญาติของเด็กเป็นผู้ถ่ายวีดีโอนี้ไว้

ซึ่งจะเห็นพ่อเห็นแม่แล้วก็ญาติของเด็กเนี่ยนะครับ
นำพระเครื่องสายสินเอาไปคล้องคอเด็กไว้

พร้อมกับนำผ้ายันมาคลุมไว้ที่หัวของเด็ก
จนกระทั่งอาการค่อยสงบลงคุณ
นางสุกัญญาแม่ของเด็กเล่าให้ฟังนะครับ
ว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวก็แข็งแรงดีนะ

ลูกสาวกลับล้มป่วยบ่อย

ลูกสาวก็ส่งเสียงกรีดร้องลั่นบ้าน

ทางครอบครัวก็นำเอาเครื่องรางของขลังเท่าที่จะมีภายในบ้าน
คล้องคอให้จนอาการสงบลง
จากนั้นก็พาไปให้หมอดูได้ดู
หมอดูก็ทักมาบอกว่าลูกสาวถูกสัมภเวษีเข้าสิง
และที่บ้านมีตะเคียนสองท่อน
ถูกฝังไว้ใต้พื้นดินของบริเวณบ้านมานานแล้ว
ซึ่งผู้เป็นแม่เนี่ยเขาก็พาผู้สื่อข่าวของเราไปดูนะครับ
บอกว่าจุดนี้แหละที่หมอดูเขาทักมา
ว่ามีตะเคียนถูกฝังไว้ตรงนี้นะครับสองท่อน
ก่อนหน้านี้ลูกสาวเคยฝันถึงแม่ตะเคียนด้วยนะ
ก็เอามาเล่าให้พ่อแม่แล้วก็ญาติฟัง
แต่ที่บ้านก็ไม่ได้สนใจอะไร
และที่บ้านก็มีการสร้างห้องน้ำด้วย
และจุดที่สร้างห้องน้ำคุณ
มันไปทับกับที่ที่น่าจะมีท่อนตะเคียนอยู่ใต้ดิน
หมอดูบอกว่าตรงนี้แหละไปทับแม่ตะเคียน
อย่างนี้มันต้องมีการขุดมาดูหรืออะไรยังไงหรือเปล่าคะ
ตะเคียนอาจจะโกรธอาจจะไม่พอใจ
ฟังเสียงแม่ของเด็กเนี่ยเขาเล่าให้ฟังหน่อยฮะ เราถึงได้รู้ว่า แม่ตะเคียนอะเขาว่ามาอยู่ดูแลลูกตั้งนานแล้ว เขาเขามาอยู่ดูแลแต่พวกพี่อะพวกเราเนี่ยไม่เคยปฏิบัติดีต่อเขา ทำกับเขาแบบของดีมีอยู่ในบ้าน
แต่เราไม่เคยทำไม่เคยทำบุญ
แถมเขาอยู่ใต้บ้านเรา
เขาก็เอาน้ำเอาอะไรไปลดเขาอย่างเงี้เขาทักมานะใน

ว่าหมอดูแนะให้ขุดต้นตะเคียนขึ้นมาบูชา
ซึ่งก็ขุดเจอเพียงหนึ่งท่อนมีความยาวหนึ่งเมตร
ส่วนอีกท่อนยังหาไม่พบเลยนะครับ
จากนั้นก็ได้ถอนตะปูที่ตอกอยู่บนเสาในห้องลูกสาว
แล้วก็นำชุดไทยมาถวายแม่ตะเคียน
ซึ่งต่อมานะครับอาการของลูกสาวก็ดีขึ้น
และตัวผู้เป็นแม่เองเธอก็สังเกตว่าบางครั้งลูกสาว
เหมือนมีแม่ตะเคียนมาแฝงร่างคุณ
แล้วก็ให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านที่มาช่วยกันขุดหาต้นตะเคียน
อกจากนี้สามีของเธอยังสัญญานะครับ
ว่าหากขุดพบตะเคียนอีกหนึ่งท่อน
จะตั้งสารบูชาแล้วก็จะบวชให้เก้าวันด้วยนะครับ
ก็เหมือนเป็นการบนบานสารกล่าวเอาไว้ด้วยนะฮะ